มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
ตำรวจภูทรถ้ำพนานาจังหวัดนครศรีธรรมราช
โชว์ผลงานจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หกคน
ร่วมขบวนการค้ายาเสพติดแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจยึดของกลาง
โดยเฉพาะกัญชาอัดแท่งล็อตใหญ่
มูลค่าถึง ยี่สิบ ล้านบาทเอามาวางตั้งโต๊ะแถลงแบบนี้เยอะเลยนะครับ
เป็นกัญชาอัดแท่งล็อตใหญ่น้ำหนักรวม ห้าร้อยหนึ่ง กิโลกรัม
เป็นของกลางที่ตำรวจภูทรถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตรวจยึดได้หลังจากตั้งจุดตรวจจุดสกัด
บนถนนสายเอเชียฝั่งขาล่อง
แล้วก็ตรวจค้นรถกระบะต้องสงสัย
ลำเลียงยาเสพติดจากภาคอีสานมาส่งขายในภาคใต้
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาครับ
จากนั้นจึงสอบสวนขยายผล
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อีกหกคน
ประกอบด้วยนายชัยวัดอำโพก
นายหมอนผาสุกนายสุพัฒน์ผาสุก

แล้วก็นายภูนศักดิ์กงนะรวมถึงนายศักดาภูมิลา
ซึ่งทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับ

รับจ้างขนกัญชามาจากฝั่งลาว
เพื่อจะนำไปส่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ค่าจ้างเที่ยวละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท

อกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังอายัดทรัพย์สินได้อีกหลายรายการ
รวมมูลค่าเกือบสามล้านบาทครับ

ลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มนายประพันธ์เมืองคำอายุ ห้าสิบหก ปี

ขณะที่อดีตตำรวจนายนี้ขับ
ไปจอดส่งยาเสพติดบนถนนสายบ้านร่องหายอ่างเก็บน้ำแม่ตุ้ม
โดยเจ้าหน้าที่สามารถยึดยาบ้าได้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมตร
รถเก๋งไดฮัสสุสีเหลืองไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนึ่งคัน
แล้วก็อาวุธปืนอีกสองกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนจำนวนมากนะครับ
โดยนายประพันธ์ผู้ต้องหาเคยเป็นตำรวจมือปราบ
มือหนึ่งในจังหวัดพยาวแต่ว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ถูกจับกลุ่มได้แล้วก็ถูกสั่งให้ออกจากราชการ
หันไปจำหน่ายยาบ้าและกลายเป็นผู้ค้าบรายใหญ่ในพื้นที่
แต่แม้ว่าจะเป็นอดีตตำรวจแต่ก็ไม่พ้นการจับกลุ่มของตำรวจชุดปัจจุบันนะครับ ค่ะ